ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าไปที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยพุทธศาสนิกชนเขาก็มีการตักบาททำบุญข้าวเหนียวกันนะคะ
ที่อำเภอนาแห้วก็จัดขึ้นที่วัดศรีโพชัย
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะอายุกว่าสี่ร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านเขาก็ไปกันตั้งแต่เช้าเลยตักบัตรทำบุญ
ทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษก็ดี
แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลในช่วงปีใหม่ไทยนี้ด้วย
ไปติดตามการรายงานจากคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเลยค่ะ
ประเพณีสงกรานต์แบบไทยโบราณของชาวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย

ชาวบ้านต่างเข้าวัดทำบุญตักบาท
พร้อมนำข้าวเหนียวและอาหารข้าวหวานไปถวายแด่พระสงฆ์ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็ยังคงยึดถือปฏิบัติตามประเพณีไทยโบราณค่ะ
ชาวตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยทยอยเดินทางมาที่วัดศรีโพชัย พร้อมกระติบข้าวเหนียว อาหารพื้นบ้านข้าวหวาน เพื่อร่วมทำบุญตักบาตรในประเพณีสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่นะคะต่างสวมชุดพื้นถิ่น พร้อมกับหาบข้าวปลาอาหารมาทำบุญที่วัด ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอนาแห้ว และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยโบราณอีกด้วยค่ะ
นางคำปองสิงห์รักชาวบ้านตำบลแสงพาเปิดเผยนะคะว่าการทำบุญในวันปีใหม่ไทยนั้นถือเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่สำคัญได้ยึดถือปฏิบัติในหลักธรรมและสืบสานประเพณีอันดีงามนี้
ในอันดีงามนี้

ด้านพระครูโพธิจริยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนาแห้ว
และเจ้าอาวาสวัดศรีโพชัยเปิดเผยค่ะว่า
อยากให้พุทธศาสนิกชนนั้นร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยโบราณ
ส่วนการเล่นน้ำสงกรานต์นั้นนะคะก็ขอให้เล่นอย่างสุภาพ
เน้นวิถีความเป็นไทย ปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
เอาลูกเอาหลานเข้ามาวัด เป็นประเพณีของเรา ทำกับข้าวมา ก็หาบมากันอย่างนี้ บ่ได้ทิ้มประเพณี บ้านเรารักษาไว้ ก็คืออยากจะให้ร่วมกัน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ทางบรรพบุรุษได้ได้สืบทอดกันมา
ก็คืออยากจะให้เยาวชนคนรุ่นหลังนะ
ก็คือให้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนี้
ไว้ครับ สงกรานต์แบบไทยๆก็คือการรู้จัก
การรู้จักประพฤติปฏิบัติตนให้มันมันถูกต้องตามกาลเทศะ

ในปีนี้นะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ได้ร่วมกับวัดชุมชนชาวบ้านในพื้นที่
ส่งเสริมกิจกรรมพลังบวรบ้านวัดโรงเรียน
เพื่อสืบทอดประเพณีสงกรานในวัด
รวมไปถึงท่องเที่ยวเชิงวิถีไทยวิถีธรรมอีกด้วยค่ะ
ซึ่งที่วัดศรีโพชัยนั้นก็เป็นวัดเก่าแก่อายุ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะคะ
มีอุโบสถเก่าแก่สถาปัตยกรรมล้านช้างผสมล้านนาและหลวงพระบางประเทศลาวค่ะ
ภายในมีองค์พระประธานเป็นศิลปะผสมเชียงแสน
มีความสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
โดยที่วัดก็จะมีการจัดงานวันสงกรานต์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
และสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่วัดศรีโพชัย
ก็จะมีพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลแสงพานะคะ

จะมีประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
สามารถติดตามบรรยากาศได้ในชุกในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยค่ะ